ดูเรื่องราวที่ต้องไปช่วยเหลือคนกันหน่อย

คุณว่างูจงอางที่มันยาวใหญ่น่ากลัว

นี่ผมจัดให้ยาวตั้งหกเมตรครับ
เนี่ยกำลังจับเลยล่ะครับ

มากันห้าคนสี่ถึงห้า

ต้องพากันนำกำลังมาที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้า
บ้านสวนริมน้ำหมู่สิบสองตำบล
บ้านลำนาวอำเภอบางขัน

หางูจงอางเจ้าของบ้านบอกเจอ เลยเจอเบลอเทอเลยยาวใหญ่ด้วยโคตรเด็ด
คนที่เจอเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณจนิสาแนมใส
เธอเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนกำลังนั่งอยู่หน้าบ้านกับเพื่อน
นั่งชิวกันอยู่จู่งูจงอางขนาดใหญ่ไม่รู้มาจากไหนอะ
มันเลื้อยพลวดพลาดเข้ามาในบ้านแล้วตรงดิ่งมาที่ตัวเธอเลย
ตกใจสิครับแต่ยังพอมีสติทำใจดีสู้งู

ก็ยืนอยู่ดูนิ่ง แล้วงูจงอางมันก็เลื้อยไปนะ
แล้วปรากฏว่ามันเลื้อยเข้าซอกระหว่างผนังกับตู้เฟอร์นิเจอร์
ช่องตรงนี้เหรอ ช่องเล็กตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวคุณเห็นตัวงูไหม
นั่นคือตอนที่เขาจับได้แล้วนะเขากด หัวมันเอาไว้นะจับได้ปะ
ก็ถึงเข้าไปแบบนี้ได้อะเจ้าของบ้านโทรตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็
ภาพที่เห็นนี่แหละครับเจ้าหน้าที่เขาก็มาจัดการกับเจ้างูนะ
ท่าทางมันดุร้ายด้วยแหละใช้เวลาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ก็สามสิบนาทีครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายสามารถจับได้สำเร็จ
โอ้โหไหนก็จับได้แล้ว ลากออกมา ลากออกมาหน่อย
มาทำความรู้จักกันหน่อยอุ้ยดูดูดูคุณดูหาง
ใหญ่มากดูเห็นไหม นี่ยังไม่เห็นหัวมันนะ
แค่ท่อนเดียวเท่านั้น เออเอามันออกมา
เอาออกมาดูกันหน่อยซิว่าความยาวของมันเนี่ยเท่าไหร่กันดี
กะด้วยสายตาก็ยังดูไม่ค่อยออกแต่ก็ต้องมีมากกว่า สามสี่ เมตรแน่ๆ
สุดท้ายลองวัดความยาวดูได้ประมาณสัก ห้าจุดแปด เมตรก็เกือบหกเมตรนะครับ

เนี่ยเหรอ ใหญ่มากไม่เคยเจอจงอางใหญ่ขนาดนี้ คุณดูสิ
ลำตัวใหญ่นะเท่าแขนพี่เขาโอ้โห
น้ำหนักประมาณยี่สิบห้ากิโลกรัมแต่ผมว่าเผื่อน่าจะมากกว่านั้นนะ
น่าจะมากกว่ายี่สิบห้าแน่นอนถ้าห้าหกเมตรอะ นั่นน่ะสิ
เอาจากนี้ครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ที่มันไกลจากบ้านของ เจ้าของบ้านที่เขาเจองูหลังนี้ โอ้โห

คือช่วงนี้นะเจ้าหน้าที่เขา ฝากเตือนจริง

ยิ่งเป็นหน้าร้อนแบบนี้ด้วยนะกำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนใช่ไหม

ไอ้ซอกต่างหรือว่าพื้นที่ที่มันรกในบ้าน
รีบเคลียร์เคลียร์ออกจะดีที่สุด
ขนลุกอะปกติจงอางสามเมตรก็ใหญ่แล้วนะ
เมตรนะคุณผู้ชมดูแลสอดส่องกันให้ดีสำหรับบ้านเรือนนะคะ